เมื่อคืนนี้ตอนช่วงตีสองนะคะมีนักโทษคดียาเสพติดห้าคนด้วยกัน
ตอนนี้ตำรวจเขากำลังเร่งไล่ล่าตัวอยู่นะคะตอนนี้มีการกระจายพื้นที่ในการไล่ล่าตัวนักโทษเนี่ย
ไปทั้งหมดหลายจังหวัดในพื้นที่ใกล้เคียงแล้วค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูหน้าตาของผู้ต้องขังชายคดียาเสพติดทั้งห้าคนหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมเผื่อใครเห็นก็จะได้แจ้งเบาะแสได้ถูกนี่ค่ะ
นี่คือผู้ต้องขังทั้งห้าคนที่ถูกนำมากักตัวไว้ที่สถานที่กักตัวป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
รายชื่อก็คือนายอานนท์หลักคำนายสุริยันสุพรรณประเสริฐ
นายพัดพงศ์เกตคำใส นายพานุพงศ์โคตรชมพู แล้วก็นายวัฒนชัยพันพักดีค่ะ
ซึ่งภูมิลำเนาของผู้ต้องขังที่หลบหนีไปเนี่ยอยู่ในพื้นที่อำเภอเจริญศิลป์อำเภอคำตากล้าแล้วก็อำเภอบ้านม่วงนะคะ
นายอัฐศิษย์ทองแสงผู้บัญชาการเรือนจำบอกว่า
ผู้ต้องขังทั้ง ห้า คนเนี่ยอยู่ระหว่างการกักตัว สิบสี่ วันตามนโยบายของกรมราชทัณฑ์ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
จากการสอบสวนผู้ที่ถูกกักตัวอยู่ด้วยกันอีกสิบหกคนเนี่ยเขาบอกว่าห้าคนนี้เนี่ยมีการวางแผนล่วงหน้าเอาไว้แล้ว
พอสบโอกาสก็จัดการปฏิบัติการตามแผนแล้วก็หลบหนีออกไปเลย
เขาบอกว่าหนึ่งในผู้ต้องขังที่หลบหนีที่ชื่อนายสุริยันนะคะมีภรรยาอยู่ที่บ้านคำบรในตำบลบ้านใต้ในอำเภอสว่างแดนดิน
พอเจ้าหน้าที่เขาลองแกะรอยติดตามไปก็พบว่าผู้ต้องขังทั้งหมดหลบหนีไปซ่อนตัวที่สวนยางแห่งหนึ่งในพื้นที่บ้านคำบอนนี่แหละ
ห่างจากเรือนจำประมาณสัก สามถึงสี่ กิโลเมตร แล้วภรรยาของนายสุริยันเนี่ย
ก็เอารถยนต์กระบะวีโก้สีบรอนไม่ทราบหมายเลขทะเบียนมารับตัวทั้งห้าคนหนีไปเลย
ตอนนี้มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่เรือนจำจากหลายจังหวัดใกล้เคียง
ทั้งที่สกลนครอุดรธานีหนองบัวลำพูแล้วก็ขอนแก่น
ส่วนที่กำลังวางแผนจัดชุดไล่ล่านักโทษที่หลบหนีกันแล้วนะคะ
โดยมีการแยกย้ายไปตรวจสอบตามภูมิลำเนาของผู้ต้องขังที่หลบหนี
ตลอดจนจุดต้องสงสัยที่คาดว่าจะเป็นจุดหลบซ่อนตัวด้วย
และมีการประสานหน่วยงานอื่นในการตั้งจุดสกัดคาดว่าอีกไม่นานก็น่าจะได้ตัวนะคะ